มาดูเรื่องที่มีการโพสต์กันไว้ในสังคมออนไลน์ได้สักสองสามวันแล้วล่ะ

เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องแปดเดือน
เธอได้โพสต์เรื่องราวเสนอขายบริการทางเพศ
ผ่านทางสังคมออนไลน์
อ้างว่าจะหาเงินไปทำคลอด
คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการลงข้อความเอาไว้
ลักษณะเสนอขายบริการทางเพศ
ขายรูปลามกอนาจารย์

ตามข้อความเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้บอกว่า
อายุ๓๒ปีตั้งท้องได้๘เดือน

แล้วก็ระบุว่าวันหนึ่งจะรับลูกค้าไม่เกินสามราย
หากใครสนใจต้องโอนเงินมัดจำมาก่อนห้าร้อยบาท

บอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันช่วยอุดหนุนด้วย

แล้วไม่ใช่แค่บริการทางเพศที่เธอประกาศขาย
เธอบอกว่าเธอขายรูปคลิปเปลือยของเธอด้วย

โอ้โหคนเห็นเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่ง

ถ้าจริงเนี่ยลูกคลอดออกมาแล้วจะยังไง

หรือว่าโอ้โหถ้าเป็นจริงนี่
คือมันไปกันขนาดนี้แล้วเหรอ
สาวท้องแปดเดือนเนี่ยประกาศขายบริการทางเพศเนี่ยนะฮะ

คือแบบลูกคลอดมาแล้วยังไง

คลอดก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วจะเลี้ยงลูกด้วยวิธีนี้หรือเปล่า
ล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอกสุริวัตรดีพอภูมิกับการสาม
กองบังคับการปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือบกปอทนะฮะซึ่งพันธบทเอกสุริวัตร
ก็เป็นรองโฆษกบกปอทด้วย
บอกว่าการทำแบบนี้เข้าข่ายความผิดลักษณะเสนอขายบริการทางเพศ
ขายรูปภาพลามกและคลิปวีดีโออนาจารย์
ซึ่งมีข้อมูลเลขที่บัญชีธนาคารในลักษณะที่น่าเชื่อว่า
มีการเชิญชวนให้ซื้อขายจริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝ่ายสืบสวนสืบสวนจนรู้แล้วว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครแล้วก็ได้คุยในเบื้องต้นแล้ว
เพราะมันไม่ยากไงเขาก็ให้ที่หยงที่อยู่ติดต่อนัดหมายอะไรหมดอะ
ก็ตำรวจก็ติดต่อไปก็เรียบร้อยนะครับ
เธอก็ยอมรับว่าเธอประกาศขายจริง
แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวเขาขอสอบสวนอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นก็ถือว่าผู้หญิงคนนี้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลในลักษณะลามก
และข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เข้าข่ายความผิดตามพรบป้องกันและปราบรามการค้าประเวณี
เรื่องของการโฆษณารับโฆษณาชักชวนหรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์
หรือกระทำให้แพร่หลายด้วยวิธีใดไปยังสาธารณะ
ที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือติดต่อเพื่อค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่น
ข้อหานี้เนี่ยโทษจำคุกหกเดือนถึงสองปีปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ฝ่ายสืบสวน สืบสวนทราบ

มันจะอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ใครมาเปิดก็เจอ หรือ search ชื่อเราก็เจอ นึกถึงว่าอนาคตลูกหลานเราเปิดเนี่ยเราจะเราจะเขาจะคิดไงกับเรา

ใช่ มันอยู่ตลอดไปอะ ใช่

แต่ถ้าคุณทำเรื่องดีมันก็อยู่ไปตลอดเหมือนกันใช่ไหม

อย่างเช่นถ้าเป็นเพจ

หรือว่าแชร์ออกไปเพื่อหวังให้

มันจริงไม่จริงหรือว่าไปแก้ไขป้องกัน

ให้มันร่วมด้วยช่วยกันกับเขาด้วย

เขาไล่ได้ฮะแป๊บเดียวเขารู้หมด